ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แล้วก็ถึงเวลาลงเรือเพื่อไปกราบสักการะบูชาองค์พระธาตุกลางน้ำอย่างใกล้ชิดกันแล้วครับ
วันนี้โชคดีที่พี่กิตกวงทองมาเป็นไกด์นำเครื่องบูชาองค์พระธาตุมาให้พิธีกรของเราด้วย
โดยมีหมู่ขั้นเทพของเรานำกล่าวคำสการะเพื่อเป็นสิริมงคลครับ ข้าแต่องค์พญานาคราชในฝั่งไทย ข้าแต่องค์พญานาคราชในฝั่งลาว ข้าแต่พญาศรีสัตนคราชสุวรรณนคราชปู่ศรีสุโธนคราช ข้าแต่พญาปัปภารนาคผู้ดูแลรักษาท้องน้ำในพื้นที่แห่งนี้ข้าแต่นาคบริวารทุกๆหมู่เหล่า ขอท่านจงรับรู้อนุโมทนาในการเข้าบู
ชาสักการะของคณะของข้าพเจ้าด้วยจิตเคารพศรัทธา ชาวชุมชนวัดธาตุนั้นจะนำเรือมาไว้ให้บริการสำหรับประชาชนนักท่องเที่ยว
ที่ต้องการล่องเรือไปกราบไหว้ขอพรจากองค์พระธาตุอย่างใกล้ชิดกลางแม่น้ำโขง
รวมทั้งลอยอังคารด้วยครับ พร้อมจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้
คิดอัตราค่าบริการกรณีสิบคนขึ้นไปคนละยี่สิบบาท
แต่หากคนน้อยต้องเหมาลำเรือ สองร้อย บาท ซึ่งทางเรือมียางผูกไว้ที่หัวเรือ
เพื่อไม่ให้ไปกระทบพระธาตุหรือทำพระธาตุเสียหายนั่นเองครับ
พระธาตุลานองกลางแม่น้ำโขงเราจะเห็นในบางเดือนเท่านั้นเพราะบางเดือนฤดูน้ำหลากน้ำมาน้ำสูงเราไม่เห็นครับเพราะน้ำจะท่วมสาธุขอองค์ พระธาตุ ทุกพระองค์ที่สถิตณพระธาตุลานองนี้ และพญานาคราชและเทวดาจงอนุโมทนาอุทิศอนุญาตให้นำน้ำนี้จากกลางน้ำโขงนี้
ไปเป็นน้ำเทพมนคราชอันศักดิ์สิทธิ์ ในสิทธิ์ของคุณมดดำคชาภาที่ได้อธิษฐานไปนำพาให้เกิดมงคล
จงสำเร็จดังประสิทธิผลและเป็นมงคลอย่ามีโทษภัยนั้นเถิน
ข้าพเจ้าขอถวายพวงมาลัยนี้ ด้วยดอกดาวเรือง เป็นเครื่องหมายของความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดขึ้นแก่ประเทศไทย จงเกิดขึ้นแก่พี่น้องชาวชาวจังหวัดหนองคาย
จงเกิดขึ้นแก่เราทั้งหลายผู้บูชาสักการะ จากนี้ไปตลอดกาลและนานเทิน
มีประสบการณ์ในการพบเห็นพญานาค คนเรามักจะถามว่าเคยเจอพญานาคไหมเคยเจอ
พญานาคไหมแขกรับเชิญของเราส่วนใหญ่ก็บอกจะมี

พอนำเรือไฟออกวันแฉะ
เรียกอยู่นี่เขาเรียกถวยทาส ถวยทาสคือ ค่ะ
คารวะหลวงพ่อพระธาตุกลางน้ำ พอเรือไฟผมออกมา ครับ
คือจะเป็น ตัวใหญ่ใหญ่ยาวมาก

ยาวกว่าเยอะ และใหญ่ใหญ่มากครับ คือเราก็เรียกกันมาดูทั้งลำเลย
ก็เห็นกันทั้งลำเลย อีกครั้งหนึ่งคือ ผมนำลูกค้าเข้ามาไหว้พระธาตุ
มันจะเป็นคลื่นคลื่นน้ำนะครับเป็นคลื่นน้ำปกติถ้าเป็นคลื่นคลื่นน้ำจากเรือเนี่ย
มันมันจะวิ่งมาสองข้างสองข้างฝั่ง แต่นี้ไม่ใช่
คือเต็มลำน้ำเลยแล้วมาจากใต้ ยกเรือผมขึ้นเลย
คลื่นคลื่นน้ำนี่ ใหญ่มาก ลำนี้ครับลำนี้ เรือลำไหนลำนี้ป่ะ
ยกเรือลำนี้เนี่ยนะลอยขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเหรอครับผมลอยเลย จะเป็นคลื่นมาเลย
เคยขออะไรองค์หลวงปู่บ้างไหม โอ้ขอขอท่านนี้ขอบ่อยครับ
แต่ผมเป็นลูกหลานท่านไม่ให้ ท่านไม่ให้ ทำไมอะเป็นลูกหลานไม่ให้
คือคือเราหากินกับท่าน หากินอย่างเงี้ยขับเรือ อ๋อ
คนมาไหว้มาอะไร อยู่กับท่านแล้วท่านท่านให้กินทุกวันท่านใช่ไหม
แต่ว่าต้องถามพี่อย่างนี้นอกเหนือจากตัวพี่เองแล้ว
คนเรือคนอื่นได้มีเห็นอีกบ้างไหม มันจะมี อีกครั้งคือเรือลำเนี้ย
ท่านไปเข้าฝันพี่พี่พี่สาวที่อยู่บ้านที่ทำงานด้วยกัน อ่า ครับ
หลวงปู่ท่านบอกให้ให้ไปดูเรือหน่อย เรือมันเก่าแล้ว เดี๋ยวมันจะ
หล่นใส่หัวปู่แต่ว่า วันนั้นผมก็ไปดูหมดแล้ว ก็ก็ก็ ไม่มีอะไร อ๋อ เดี๋ยวนะคำว่าหล่นใส่หัวปู่หมาย
ความว่าจะจะจมลงไป แล้วไปโดน หัวท่าน ไปโดนเศียรท่าน อ๋อ จะจมลงไปไปโดน หัวท่าน ครับผม
คือวันนั้น มันจะมีลูกค้ามาลอยอังคาร ผมก็เวียนเรือ เวียนเรือไปถึงยอดท่าน
ไอ้หาง หางเสือนะครับ ที่บังคับเรือเลี้ยวอะ ร่วง หืม
ตรงยอดท่านพอดีเลย แล้วไงพอหล่นลงหล่นลงไปแล้วไงต่อฮะตามความฝัน
หล่นผมก็ให้เด็กมาขับแทนแล้วผมใช้ใบพายเรือที่พายเรือเนี่ย พายเข้าฝั่ง
ก็งัดงัดทีละนิดทีละนิดให้เข้าฝั่งได้ อืมก็เป็นไปตามความฝันเลย

เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะคุณผู้ดำนะ ยังไม่เต็มอิ่มฮะ
ยังอีกเหรอ เรายังจะตามรอยพญานาคอีกหนึ่งที่ เรามาถึงเมืองหนองคายแล้วเนี่ย ครับ
ซึ่งเมืองหนองคายที่บอกว่ามีตำนานพญานาคมากมายเล่ากันอีกเป็นปีก็ไม่จบ
เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าเราจะไปตามรอยพญานาคกันที่ไหน
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมมูตัวพ่อนะครับ
มูตัวแม่และอาจารย์ลักษณ์นะครับหมู่ขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ มูขั้นเทพไง
ไม่เข้าใครออกใคร จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้า
หรือลึกลับถึงชั้นบาดานต้องมูไนท์